แต่เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งเรื่องของความเชื่อเพราะว่านักล่าสมบัติ
เขาไปเจอสิ่งของประหลาดอยู่ใต้แม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นอะไรไปดูค่ะ

มันเป็นชิ้นส่วนของภาชนะอะไรอย่างนี้ไหม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังถ้าเดาไม่ถูกนะคุณผู้ชมมาดูกันนะ
ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่
ที่นักล่าสมบัติเขามักจะไปหาสิ่งของกัน
ซึ่งนักล่าสมบัติที่เขาเจอครั้งนี้
หลายคนงงว่าสิ่งนี้มันคืออะไร
ลักษณะของมันก็คือเป็นแบบเป็นชั้น

ดูคล้ายกับซี่โครงหรือกระดูกหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างไหม

แต่คุณรู้ไหมว่าบางคนที่เห็นเขาว่ากันว่า
นี่คือฟันช้าง

ใช่ฟันของช้างเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าเป็นฟันช้างอาจจะเป็นฟันของช้างก็ได้นะ
แต่ว่ามันจะเป็นอะไรยังไง

ดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะนำไปตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ดูอีกที
ว่าสิ่งที่เขาเจอในน้ำเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ถ้าอ่านผิดขออภัยนะแต่ถ้าเกิดใครเคยเห็นอะไรแบบนี้
หรือมีความรู้ส่งข้อความมาบอกได้นะ
ว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้วัตถุประหลาดแบบนี้

ฟันช้างมันจะใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ

เราอาจจะเคยเห็นแค่ตรงข้างหน้าตรงงาไงเราไม่เคยเห็นฟันกรามนะ
แล้วฟันมันไปอยู่ในน้ำที่แม่น้ำเจ้าพญา

แต่สมัยก่อนช้างเขาเดินข้ามแม่น้ำได้

เพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลอื่นเนาะ
ลองดูแล้วกันใครมีอะไรมาแชร์กัน
ก็ส่งข้อความมาคุยกันได้นะคะ